นะครับตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แต่ว่าสุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผน
เนื่องจากว่ามีชาวบ้านจำนวนมากครับมามุงรอดูเหตุการณ์
และหวั่นว่าอาจจะเกิดการประชาทันได้
เราไปติดตามบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมๆกันครับ
ตำรวจคุมตัวนายชาตรีร่วมสูงเนินนะครับ
ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอคุณครูสาวอัตราจ้างโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
โดยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณห้องเช่าจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีประชาชนกว่า สามร้อย คนอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับในวันนี้
ต่างไปรอเฝ้าดูการทำแผน
พร้อมทั้งตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหา
ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของชาวอำเภอแก่งคอยเสียหาย
รวมทั้งเรียกร้องให้ประหารชีวิตผู้กระทำความผิดด้วยนะครับ

แล้วก็เกรงว่าอาจจะเกิดความวุ่นวาย
จึงประกาศยกเลิกการทำแผนในวันนี้

นายชาตรีถูกตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

พร้อมกับของกลางคือมีดยาว หก นิ้ว

โดยนายชาตรีนั้นรับสารภาพว่าก่อเหตุ

อ้างว่าตั้งใจจะเข้าไปลักทรัพย

ประกอบกับแอบชอบผู้ตายมานานแล้ว
เนื่องจากว่าหน้าตาดีและก็มีอัธยาศัยดี
ก่อนเกิดเหตุครับผู้ต้องหาเล่าว่า

แต่ว่าผู้ตายนั้นตกใจตื่นขึ้นมา

จนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไป
โดยที่ยังไม่ได้ลงมือข่มขืน ในขณะที่
ชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าคดีนี้ตำรวจได้หลักฐานที่สำคัญคือรอยเลือดที่กำแพงห้อง

และก็เสื้อเปื้อนเลือดที่ใส่ขณะที่ก่อเหตุ
นายชาตรีใช้พันมือที่บาดเจ็บ

จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวน
จนกระทั่งรับสารภาพในที่สุด

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการ

ซึ่งคาดว่าจะทราบผลภายในสามวันครับ

ที่จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานแวดล้อมต่างๆในที่เกิดเหตุแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ต่างๆเพื่อที่จะให้ ยืนยันให้ ศาลเนี่ยสามารถใช้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ลงโทษผู้กระทำความผิด
ตามที่สมควรจะได้รับโทษนะครับ คุณผู้ชมครับ

ผู้ต้องหาคดีนี้เคยต้องโทษคดีข่มขืนมาแล้ว

สารตัดสินจำคุก สี่ ปี
แต่รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกจริงคือ หนึ่ง ปีกับอีก แปด เดือน
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา
นับเวลาหลังจากพ้นออกมาจากเรือนจำจนถึงตอนนี้นะครับ
ประมาณ สิบ เดือนเท่านั้นก็ก่อเหตุอีกแล้ว
และหากพบว่ามีการกระทำชำราว
จะแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาทันที
อัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตครับ
การทำแผนวันนี้สุดท้ายต้องยกเลิกไปนะครับ

และก่อนหน้านั้นผู้ต้องหารับสารภาพ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ต้องหาในคดีนี้พร้อมกันครับ
พี่น้องพี่น้อง
ไปเขายังทักว่าจะทานไหมอะไรไหมก็โดยอัธยาศัยนะครับ
นึกยังไง หลังจาก กลับไปทำภารกิจไปซื้อของไปอะไรที่เขาอ้างมานะครับ
แล้วกลับมาที่ห้องนอนเขาแล้วก็ในช่วงหลังจากสี่ห้าทุ่ม
เขาก็คิดเพราะช่วงนั้นฝนตกด้วยนะครับ
ตั้งใจว่าจะไปลักทรัพย์สินเขาครับ ไม่ได้ตั้งใจข่มขืนตั้งแต่แรก

พอดีเขาเสียชีวิตก่อน ตกลงเป็นข่มขืนหรือลักทรัพย์กันแน่ครับที่ตั้งใจตั้งแต่แรกอะ

เพราะว่าพังไม่ออกครับ
คือเราอยู่ที่ห้องแล้วทีนี้เราก็เครียดเรื่องเงินก็เดินไปที่ห้องเขาเห็นประตูเปิดอยู่ คือระบุครับ
ก็ ไม่ทราบครับ

แล้วจะไปลักทรัพย์ทำไมเปลี่ยนใจจะข่มขืนเขาด้วยอะคะ
เห็นเขาสวยดีครับ

หลังฆ่าเขาแล้วมาใช้ชีวิตปกติถูกไหมฮะ รู้สึกยังไงบ้างไหม ครับ

เสียใจบ้างไหม